เรื่องราวที่คนต้องพักอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ

แล้วก็อยู่กันหลายชั้นหลายห้องหลายคนเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ว่าห้องชั้นบน
โยนถุงปัสสาวะลงมาด้านล่าง
ทิ้งลงมาแบบนี้ทิ้งลงมาทุกวันเลย

คนที่อยู่ด้านล่างแล้วคนอื่นเขาต้องช่วยคอยเก็บนะฮะ

ไม่มีห้องน้ำเหรอซ่วมเต็มเหรอ
ทำไมต้องใส่ถุงแล้วโยนลงมาแบบนี้
ในกลุ่มข่าวสารคนปักเกร็ดนะครับ
โดยระบุว่าดูความมักง่ายของคนสิ
โยนถุงปัสสาวะลงมา

เน้นนะคะมันคือถุง

พิกัดคือเอื้อหนึ่งตึกห้าด้านหลัง

แจ้งคนมีอำนาจก็แล้วแต่เงียบนะครับ
ซึ่งก็มีผู้ให้ความสนใจมาคอมเมนต์
แล้วก็ตำหนิการกระทำแบบนี้จำนวนมากเลย

ทำไมเขาต้องโยนทิ้งลงมาแบบนี้นะครับ

ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านเอื้ออาทรหนึ่ง

ก็ต้องไปตามพิกัดที่เขาบอกคือตึกห้าด้วยนะครับ
ไปพบกับนางปาริชาติผู้มาเกลียวอายุสี่สิบแปดปี

ซึ่งเป็นผู้ที่โพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับ
โดยคุณปาริชาติก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติม
บอกว่ามีถุงปัสสาวะปริศนาแบบนี้
โยนลงมานานกว่าครึ่งปีแล้วนะคุณนะ

ทำให้ตัวเธอแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อน
เพราะต้องมานั่งเก็บกวาดทุกวันเลยคุณ
ไม่เก็บก็ไม่ได้ไม่ล้างก็ไม่ได้
เพราะอะไรคุณมันสกปรกแล้วมันเหม็น

ที่ผ่านมาได้แจ้งทางนิติบุคคลไปแล้ว

แต่ตอนนี้เริ่มโยนทิ้งไปทั่วเลย
เริ่มจะเหมือนเครื่องเหมือนคว่างแล้วนะฮะ

หาหลักฐานจับตัวไม่ได้ไม่เคยเห็นตอนโยน
อย่างไรก็ตามก็ฝากเตือนไปยังคนทำ
ว่าอย่าทำแบบนี้อย่าทิ้งลงมาแบบนี้
เพราะคนที่อยู่อาศัยข้างล่างเขาเดือดร้อนนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับทางผู้จัดการนิติบุคคล
ผู้จัดการนิติบุคคลบอกว่าทราบตัวคนทำแล้วนะ

ทำไมห้องเขาไม่มีห้องน้ำหรือยังไงคะถึงโยนมาแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายสูงอายุ เป็นคุณตาท่านหนึ่งแหละ
ก่อนหน้านั้นนิติบุคคลได้ไปพูดคุยหลายครั้งแล้ว

แล้วก็ไปถามนะว่าทำจริงไหมตา
ตาเนี่ยฉี่ใส่ถุงโยนลงมาข้างล่างจริงไหม
ตาไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับฮะ
คือนอนอยู่ทางเดินนอกห้องพักอาศัยตลอดเวลาเลยคุณ
คาดว่าพอปัสสาวะใส่ถุงเสร็จก็โยนลงมาเลย

อย่างไรก็ตามทางนิติบุคคลจะได้ไปพูดคุยทำความเข้าใจ
ตักเตือนกับชายสูงวัยรายนี้อีก
แล้วก็ต้องดูซิว่ามีญาติไหมอาศัยอยู่กับญาติไหม
ว่าอันที่บอกว่านอนอยู่ตามทางเดินคือไม่มีห้อง
หรือยังไงคะหรือว่ามีห้องแต่ไม่ยอมเข้าไปในห้อง
หรือว่าเจ็บป่วยหรือว่าลุกไม่ได้
ปัสสาวะในห้องน้ำไม่ได้หรือว่ายังไง

ตรวจสอบจะได้ช่วยเหลือต่อไปด้วยนะคะ